บางคนยิ้มออกบางคนหน้าหุบยังไงพี่แจ๊ค
คุณผู้ชมว่าแล้วมาเช็คเลยดีกว่านะคะ

คุณผู้ชมค่ะมาดูกันเลยดีกว่านะคะคนแรกแม่ดิฉันเองค่ะ

หัวปังกระมังหม้อใหม่หม้อไห่มาหา เนี่ยพอเราเขาถูกลอตเตอรี่นะคุณก็นับญาติกับเขาอีกแล้ว ใช่
ฉันนับแม่ตลอดเพราะว่าแม่ให้เลขถูกตลอด
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคะแม่ฮายรับบทค่ะรับบทเป็นความหวังของหมู่บ้านนะคะ
ไปร่วมหมุนวงล้อรางวัลสวยจึ้งนะคะหน้าผมเป๊ะมากค่ะ
ซึ่งการหมุนของแม่ฮายนั้นนะคะ
ใครรับโชคบ้างไม่รู้แต่ที่รู้แม่ฮายเองนั้น
แม่บอกเลยไม่โบนะจ๊ะงวดนี้ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวคุณผู้ชม
ตามที่แม่โชว์เนี่ยแหละค่ะโอ้ขนตาแม่เด้งมากแปดสี่สี่จำนวนสิบใบคุณผู้ชม
รับทรัพย์ไปไม่มากไม่น้อยนะคะสี่หมื่นบาท
พี่ฮายบอกว่าดิฉันดีใจมากที่ได้มีส่วนร่วมในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้
ตื่นเต้นมากมันจะเป็นยังไงไปฟังเสียงแม่ฮายหน่อยค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็วันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ที่อัญเชิญดิฉัน ไปเป็นกรรมการค่ะ ร่วมในการแบบว่าออกสลากกินแบ่งนะโอ้ยตื่นเต้นว่ะคุณ
พอไปอยู่ในนั้นเรามีความรู้สึกว่าเออมัน
มาลุ้นมาลุ้นตลอดเวลาเลย ลุ้น
ลุ้นจริงๆก็คือลุ้นรางวัลที่หนึ่งอยากถูกรางวัลที่หนึ่งสักครั้งหนึ่ง ต้องมีฉันต้องมีสักวันจนได้แหละที่ฉันจะต้องถูกรางวัล

มันต้องมีสักวันหนึ่งล่ะ มีความหวัง
ใช่อีกท่านหนึ่งนะคะคุณแจ๊คชุมแพรค่ะก็ไปร่วมหมุนวงล้อเหมือนกัน
หล่อปังมาก
แต่ต้องบอกว่าอะไรรู้ไหมคะก่อนหน้านี้เขามีเลขป้ายทะเบียนรถที่เขานั่งไปทำงาน
นี่แหละค่ะเนี่ยอาจจะไม่ให้โชคสักเท่าไหร่นะคะนี่เลขนี้แต่มันมีเลขเจ็ดนิดนึงนะ
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเอาไว้โอกาสหน้าต้องเป็นของเราค่ะ
ซึ่งเหล่าแฟนคลับก็บอกว่าไม่เป็นไร
รอบหน้ามาหมุนใหม่อีกนะเพราะว่าบางคนก็ถูกเด้อ

หนุ่มแซคเขาสดแห้วไปแล้วแต่ลูกสาวอินดี้คนนี้น้องเนสกาแฟคุณผู้ชมค่ะ
กำลังเป็นความหวังของนักเสี่ยงโชคคนใหม่นะ

และนักเสี่ยงโชคทั้งหลายก็เอาไปเสี่ยงโชครับทรัพย์กันมาแล้วหลายงวดค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้นอกจากน้องเองจะโพสต์ให้โชคคนอื่นแล้วนะครับ
ตัวตัวเองเนี่ยถูกรับทรัพย์ไปเต็มเหมือนกันค่ะ
กับการถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวไอ้เลขห้าเจ็ดนี้นะคะ
แต่ที่บอกเลยว่าที่เธอกรี๊ดสนั่นทำตัวไม่ถูกก็เป็นเพราะว่าตอนที่ตรวจลอตเตอรี่ค่ะ
แล้วรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่ห้าคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูวินาทีที่เธอทราบว่าถูกรางวัลกันหน่อยค่ะ
ทุกคน ฉันถึงรางวัลที่ห้า ห้าใบโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง
ฉันถึงรางวัลที่ห้าใบพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยเธอ

นี่เหมือนเป็นผลบุญจากการให้โชคคนอื่นไง

ใช่ค่ะดีใจด้วยนะน้องเน็ตกาแฟนะ
ส่วนทางด้านนักร้องสาวพันธ์วรการคนนี้ก็ไม่โบ๋จ้า
รับโชคไปแบบกรุบกรีบคุณผู้ชมค่ะถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว
เหมือนแม่ฮายเลยถูกมาสองใบรับทรัพย์ไปแปดพันบาทนะ
งวดนี้งวดหน้าก็ว่ากันใหม่ขอให้ถูกเยอะกว่านี้อีกนะคะ
ใช่ยังมีความหวังเสมอนะคะสู้ต่อไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะเออนะแหมช่วงนี้เขาไม่โบ๊ท

เมื่อวานนี้แทบจะซับน้ำตากันเลยทีเดียวนะคะ